เรามาดูเรื่องหลังเกมนะครับจากการสัมภาษณ์ของอากิระนิชิโนะแน่นอนครับ
เจ้าตัวไม่โทษลูกทีมแล้วก็บอกนะครับว่าควรจะต้องมีการทบทวนแท็กติกแล้วก็รูปแบบการเล่นอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งการเสียประตูแรกค่อนข้างจะเร็วมันทำให้นะครับ
กระบวนในการตั้งเกมลุกมันเสียไปแล้วก็การขึ้นเกมไปนะครับ
หวังจะเอาประตูคืนก็เป็นที่มาของการเปิดแดนหลังและทำให้อินโดนีเซียนั้นได้ประตูครับก็ติดตามกันได้นะครับ
เรื่องนี้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
ประตูต่อสองแต่ยืนยันครับว่านักเตะทุกคนสู้เต็มที่แล้วและยังมีอีกสี่เกมที่เหลือในรอบแรกครับ
โดยเขากล่าวว่าเป็นผลการแข่งขันที่ไม่น่าพอใจ
แต่นักฟุตบอลทุกคนทำหน้าที่อย่างเต็มที่และสุดความสามารถแล้ว
คงต้องกลับไปทบทวนแท็กติกอีกครั้ง
รวมถึงการฟื้นฟูสภาพร่างกายผู้เล่น
เพราะมีหลายคนที่เหนื่อยล้าในช่วงท้ายเกม
ขณะที่อานนท์อมรเลิศศักดิ์กัปตันทีมก็เปิดเผยว่า
ทีมเสียประตูเร็วทำให้กระทบถึงทีมทั้งหมด

หากหวังจะป้องกันแชมป์ จริงๆ เอ่อเราเสียประตูเพราะว่าเราเสียเชฟของเราเองครับในในการขึ้นบอลแล้วก็อย่างลูกแรกเงี้ยมันก็เป็นช่วง
นอกจากนี้ในเกมที่ไทยแพ้อินโดนีเซีย
ปาร์คฮังซอเฮดโค้ชทีมชาติเวียดนาม
ได้เดินทางมาดูฟอร์มทั้งสองทีมด้วยตัวเอง

ซึ่งทีมชาติเวียดนามจะมีโปรแกรมเจอกับอินโดนีเซีย

ก่อนจะเจอกับไทยในวันที่ ห้า ธันวาคม
ก็ยังคงให้กำลังใจทีมชาติไทยให้สู้ต่อครับ
โดยเฉพาะกองเชียร์สาวกลุ่มนี้เป็นกองเชียร์ไทยที่มีเพื่อนเป็นชาวอินโดนีเซีย
มาร่วมเชียร์ฟุตบอลนัดนี้ด้วยกัน
เพราะว่าเป็นพนักงานออฟฟิศทำงานที่เดียวกันครับ
เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปนะครับ
อยากให้สู้ค่ะเป็นกำลังใจให้
แล้วก็เชื่อว่าทำได้เชื่อว่าเราทำได้แน่นอน

ก็ พักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็ขยันซ้อมนะคะ
แล้วก็คิดว่าทำได้อยู่แล้วไทยแลนด์สู้

ไทยแฟนวันนี้ไทยแลนด์เป็นที่ดี
ซึ่งกองเชียร์ไทยร่วมส่งกำลังใจให้ทีมไทย
พลิกสถานการณ์กลับมาลุ้นเข้ารอบกันอีกครั้ง
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน